เมื่อกี้ทิ้งท้ายเอาไว้จะพาคุณผู้ชมไปดูคลิปชนสยองทำไมขวัญบอกแบบนั้น
ก็เพราะผู้บาดเจ็บผู้หญิงที่เป็นมอเตอร์ไซค์อีกคันหนึ่ง
ถูกบิ๊กไบท์เนี่ยเหมือนเซแล้วพุ่งเข้ามาชนอย่างจัง
แขนเธอเกือบขาดค่ะ
แล้วล้มไปทั้งคู่นะคะคุณผู้ชมอีกที โอ้โห ชนจังๆเลยอะ
คุณคิงสังเกตไหมเหมือนกับเธอเพิ่งเริ่มจะออกตัว
เหมือนรถกำลังจะออกตัว แล้วมอเตอร์ไซค์มายังไงถึงได้เร็วขนาดนั้น ครับ
เธอลงไปกองตรงนั้นแล้วคุณผู้ชมไกลเธอออกไปคือ
บิ๊กไบท์เขานั้นชายชาวต่างชาติกระเด็นไปเลยค่ะ
ทั้งคนทั้งรถนะคะแรงจริงจริงค่ะโดยคนขี่บิ๊กไบท์เนี่ย
เป็นชาวต่างชาติชื่อนายโทมัสแบงอายุ สี่สิบเก้า ปีชาวนอร์เวย์ค่ะ
ก็ขี่บิ๊กไบท์มาแล้วเขาหลุดโค้งข้ามเลนชนกับมอเตอร์ไซค์ของหญิงชาวไทย
เจ็บทั้งคู่นะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นหน้าหมู่บ้านแห่งหนึ่งในซอยเขาน้อย
ตำบลหนองปลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรี
เมื่อคืนวันที่ สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมา
ภาพนี้นะคะทีมข่าวของเราได้มาจากทีมกู้ภัย
ของมูลที่สว่างบริบูรณ์เมืองพัทยา
ที่เข้าไปช่วยเหลือผู้บาดเจ็บทั้งสองคน
ผู้หญิงคนที่บาดเจ็บเนี่ยชื่อนางสาวกฎชกรค่ะ

เธอเป็นพนักงานของบริษัทแห่งหนึ่งนะคะที่อยู่ในเมืองพัทยา บาดเจ็บแขนท่อนล่างข้างขวาเนี่ยหักแผลเวอะหวะเกือบขาดเลย กู้ภัยรีบปฐมพยาบาลแล้วห้ามเลือดก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลบางละมุง สภาพของเธอเห็นไหมคะ
เหมือนเธอจะเป็นลมเพราะเสียเลือดมากค่ะ
ส่วนทางด้านของหนุ่มคนขี่บิ๊กไบท์นายโทมัสแบง
ชาวนอเวย์ได้รับบาดเจ็บมีแผลถลอกตามร่างกาย
และเขาอะพูดจาโวยวายด้วย
ลักษณะคล้ายกับคนเมาด่าทอกู้ภัยตลอดเวลา
บางช่วงยังเหมือนมีอาการลักษณะถมน้ำลายใส่กู้ภัย

แล้วพยายามที่จะประถมพยาบาลช่วยเหลือเขา
แล้วนำตัวส่งโรงพยาบาลเหมือนกัน
ทีมข่าวของเราเนี่ยได้รับการเปิดเผยทางโทรศัพท์

ซึ่งเป็นแฟนหนุ่มของคุณกฎชกรหญิงสาวที่ได้รับบาดเจ็บ
เล่าแบบนี้ว่าคืนเกิดเหตุ
แฟนสาวขี่มอเตอร์ไซค์จะออกไปซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อหน้าหมู่บ้าน
จนกระทั่งเวลาผ่านไปมีคนโทรมาบอกว่า
แฟนถูกรถชนออกมาดูถึงกับช็อก
เพราะเห็นสภาพแผลของแฟนค่ะ
ตอนนี้แฟนอาการน่าเป็นห่วงนะคะ
เพราะผู้หญิงเนี่ยเส้นเอ็นขาดหลายเส้นแขนหัก
หมอไม่รับรองด้วยว่าหลังผ่าตัดแล้วจะกลับมาใช้งานได้ปกติหรือไม่
แล้วเจ้าตัวบอกว่าเดินทางไปหาภาพจากกล้องวงจรปิดด้วยตัวเอง
เพราะต้องการเอามาเป็นหลักฐานในการแจ้งความ
ที่ผ่านมาฝ่ายชาวต่างชาติคนขี่บิ๊กไบค์ไม่เคยเข้ามาขอโทษหรือแสดงความห่วงใย
วอนขอให้ตำรวจเร่งดำเนินคดีค่ะ
ชาวบ้านบอกว่าชาวต่างชาติรายนี้มักจะออกมาดื่มสังสรรค์กับเพื่อนเป็นประจำ
แล้วก็เคยเกิดอุบัติเหตุมาแล้วหลายครั้งค่ะ